อีกหนึ่งที่ที่ต้องไปยังไงซะพลาดไม่ได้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

ชาวบงชาวบ้านเขาทำกันแบบนี้ แต่ที่นี่เขาไม่ทาแป้งเนอะ
เขาห้ามที่นี่เขาห้ามใช้แป้งนะคะห้ามจุดทูปอะไรอย่างนี้
ก็ช่วยแบบว่ารักษาสิ่งแวดล้อมกันด้วย
เพราะว่าเขาบอกว่าต้นมะเดือยักษ์มีอายุเก่าแก่แล้ว

หรือว่าใครที่เอาพานใบสีหรืออะไรไปกราบไหว้เนี่ย
อย่าลืมลาแล้วก็เอากลับบ้านด้วยนะจ๊ะ

คิดให้เป็นกุศลตรงที่ว่าไปแล้วได้ทำบุญ

เรื่องของโชคของลาบเนี่ยนะถ้ามันจะมาเดี๋ยวมันก็มาเอง